ในช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนมีนาคมของแต่ละปี
ก็จะถือว่าเป็นช่วงที่เกษตรกรไร่อ้อย
เก็บเกี่ยวผลผลิตส่งให้กับโรงน้ำตาลในแต่ละพื้นที่

รถบรรทุกอ้อยส่วนมากก็จะมีพฤติกรรมบรรทุกอ้อยในปริมาณที่มาก
โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ร่วมใช้เส้นทาง
จนทำให้เกิดการสูญเสียต่อชีวิตและก็ทรัพย์สิน

ไปติดตามในเรื่องของกฎหมายควบคุม
รวมไปถึงสถิติอุบัติเหตุจากรถอ้อยในรายงานชิ้นนี้ครับ
ตามกฎหมายกำหนดขนาดและพิกัดของรถบรรทุก
โดยสำนักงานควบคุมยานพาหนะกรมทางหลวง

ต้องมีความกว้างไม่เกินสองเมตรห้าสิบห้าเซนติเมตร

สูงไม่เกินสี่เมตรจากพื้นถนน

ที่ยื่นออกมาต้องไม่เกินสองเมตรสามสิบเซนติเมตร
สามารถบรรทุกน้ำหนักรวมได้ ยี่สิบห้า ตัน
โดยแบ่งเป็นน้ำหนักรถประมาณสิบตัน
และน้ำหนักอ้อยอีกสิบห้าตัน
ส่วนรถบรรทุกหกเพลายี่สิบสองล้อ
ตัวพ่วงต้องมีความยาวไม่เกิน สิบสาม เมตร หกสิบ เซนติเมตร
กว้างไม่เกินสองเมตรห้าสิบห้าเซนติเมตร
สูงไม่เกินสี่เมตรจากพื้นถนน
และความยาวจากท้ายกระบะไม่เกินสองเมตรสามสิบเซนติเมตร
สามารถบรรทุกน้ำหนักรวมได้ ห้าสิบจุดห้า ตัน
โดยแบ่งเป็นน้ำหนักของตัวรถและส่วนตัวพ่วงประมาณ ยี่สิบ ตัน
และน้ำหนักอ้อยอีก สามสิบจุดห้า ตัน
แต่รถบรรทุกอ้อยที่เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน
ส่วนมากจะมีพฤติกรรมการบรรทุกเกินกว่ากฎหมายกำหนดประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ตัน
ในลักษณะของการจัดเรียงอ้อยที่สูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดถึง สี่ เมตร แปดสิบ เซนติเมตร
ซึ่งการบรรทุกอ้อยลักษณะนี้จะทำให้จุดศูนย์ถ่วงของรถเปลี่ยนแปลง
ยากต่อการควบคุมขณะเข้าโค้งหรือบังคับเลี้ยว
ทำให้มีโอกาสสูงที่รถจะพลิกคว่ำได้ง่าย
นอกจากนี้การที่ท้ายกระบะยื่นยาวเกินกว่าสองเมตรสามสิบเซนติเมตร
บดบังสัญญาณไฟบริเวณท้ายรถบรรทุก
และไม่มีการติดไฟส่งสัญญาณหรือสัญลักษณ์ให้ผู้ร่วมทางทราบ
จนเกิดอุบัติเหตุสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน
อีกทั้งยังทำให้พื้นผิวถนนเสียหาย
จนต้องสิ้นเปลืองงบประมาณในการซ่อมแซม
สถิติอุบัติเหตุที่เกิดจากรถบรรทุกอ้อย
ซึ่งปรากฏเป็นข่าวในช่วงฤดูหีบอ้อย
ระหว่างเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงเดือนมีนาคม สองพัน
เกิดอุบัติเหตุจากรถบรรทุกอ้อย สิบห้า ครั้ง
มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบเอ็ด คน บาดเจ็บ สิบเก้า คน
เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงเดือนมีนาคม สองพัน
เกิดอุบัติเหตุ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง มีผู้เสียชีวิต สิบเจ็ด คน บาดเจ็บ ยี่สิบเอ็ด คน
และเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพัน
เกิดอุบัติเหตุ ยี่สิบสี่ ครั้ง มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบสอง คน
ตลอดสามปีที่ผ่านมาจึงมีอุบัติเหตุจากรถบรรทุกอ้อย
มากถึงหกสิบครั้งมียอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดห้าสิบเก้าคน
และบาดเจ็บอีกหกสิบเจ็ดคนแต่หากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มีมาตรการที่เข้มงวดกว่านี้การสูญเสียก็คงจะไม่เกิดขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน